ใช่ค่ะ เห็ดพิษเตือนกันเป็นประจำทุกปีในช่วงหน้าฝน นะคะครับ
ล่าสุดมีชาวเขาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เข้าไปเก็บเห็ดในป่านำไปกิน
จนสุดท้ายมีอาการคลื่นไส้อาเจียน
นำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตไปสองคน
และมีชาวกะเหลี่ยงที่อำเภอท่าสองยางด้วยค่ะ
กินเห็ดพิษจนเสียชีวิตไปอีกหนึ่งคน
โรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากรับผู้ป่วยสองคนเข้ารับการรักษา
คือในช้างแทร่ย่างอายุ หกสิบห้า ปี
และนายทักษิณแซ่ย่างอายุ สิบแปด ปี
เป็นชาวเขาบ้านธงชัยหมู่เจ็ดตำบลด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอดถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด่านแม่ละเมาด้วยอาการคลื่นไส้อาเจียน
หยุดเต้น เนื่องจากว่าทั้งสองคนรับประทานเห็ดที่มีพิษเข้าไปเป็นจำนวนมาก
ทั้งสองคนเข้าไปเก็บเห็ดในป่าหลังหมู่บ้านค่ะ
จากนั้นก็นำไปปรุงอาหารรับประทาน
จู่มีอาการน้ำลายฟูมปาก
เพื่อนบ้านก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลประจำตำบล
ก่อนจะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลแม่สอด
เนื่องจากว่าอาการหนักแต่ไม่ทัน
เสียชีวิตในเวลาต่อมา

หญิงสาวชาวกะเหลี่ยงในพื้นที่อำเภอท่าสองยาง
เสียชีวิตจากการรับประทานเห็ดพิษเข้าไปเช่นเดียวกัน
นายแพทย์สุชาติพรเจริญ
เปิดเผยในเรื่องนี้ว่าเนื่องจากตอนนี้เป็นช่วงฤดูฝนค่ะ
มีเห็ดธรรมชาติออกตามป่าในทุกพื้นที่
ซึ่งจะพบผู้ป่วยจากการรับประทานเห็ดพิษ
มารักษาในโรงพยาบาลเป็นจำนวนมาก
และมีคนเสียชีวิตทุกปีนะคะ
ถ้าไม่รู้ว่าชนิดไหนมีพิษก็ควรหลีกเลี่ยง
แม้จะใช้การทดสอบด้วยภูมิปัญญาชาวบ้าน
บางครั้งอาจผิดพลาดได้
และหากพบผู้ที่รับประทานเห็ดแล้วมีอาการปวดท้อง
วิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนรุนแรง
ให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้บ้านทันทีค่ะ